ความชัดเจนเนี่ยก็คงต้องรอทางสโมสรนะพูดนะครับแต่ว่าข่าวลือออกมา
บอกว่าอาจจะยุบทีมเดี๋ยวเรามาดูกระแสเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
มีการพูดถึงกันแฟนบอลหลายสื่อด้วยแหละ
ที่ได้รับข่าวสารมาว่าสโมสร
หลังจากจบเกมลีกในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ
ก็จะพูดถึงอนาคตในซีซั่นหน้า

คือถ้าเกิดว่าทำทีมต่อก็คงไม่ออกมาแถลง
แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยรูปการคือ
อาจจะไม่ส่งทีมเข้าแข่งขันในปีหน้า
แล้วก็หันไปสนับสนุนการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน

สนับสนุนอยู่หลายรายการคือต้องยอมรับว่าปรทเนี่ยคือมีงบกีฬาเยอะมาก
แล้วก็ตรงนี้ต้องรอความชัดเจนว่าในวันจันทร์หน้ามันจะเป็นไปตามข่าวลือหรือเปล่า
เราก็ทราบมาเท่านี้แต่ว่าแจ้งให้ทราบก่อนแล้วกัน เล่าให้ฟังก่อนเลยไหมว่าปีนี้ทีมตกชั้นมีทีมอะไรบ้างแล้ว
ตอนนี้ก็มีชัยนาฏแล้วก็เชียงใหม่สองทีมนะที่ตกชั้นแน่นอน
แล้วที่แย่งโคต้าเพื่ออยู่รอดกัน

ก็คือมีนครราชศรีมาสุพรรณบุรีและสุโขทัย
สามทีมนี้เขากำลัง วุ่นเลย
สำหรับโคต้าสุดท้ายในการตกชั้นนะครับ
ส่วนนายกรวีปริศนานันทกุลเลขา
ที่การสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่า
หากมีทีมที่ถอนตัวจากการแข่งขันในลีกใดก็ตาม
จะถือว่าให้เป็นไปตามข้อกำหนดของหลีกนั้น
ไม่มีการเพิ่มทีมจากลีกอื่นมาเกี่ยวข้อง
เพราะฉะนั้นการแข่งฟุตบอลไทยลีกหนึ่งในปีนี้จะมีทีมตกชั้นเพียงสองทีมเท่านั้น
ก็ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับฟังจากที่ให้สัมภาษณ์เนี่ย

ส่วนอีกหนึ่งโคต้าที่จะต้องตกชั้นนั้นก็ถือว่ายกไปเลย
ครับก็เดี๋ยวดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ต้องรอจบลีกด้วยแต่ว่าข่าวสารตรงนี้เนี่ย
ผมเชื่อว่าวงในคงได้เห็นความชัดเจนมาแล้วล่ะครับ
ไปดูฟุตซอลกันหน่อยครับชิงแชมป์อาเซียนที่เวียดนามทีมไทยนะครับ
ลงสนามนัดสุดท้ายของรอบแรกเจอกับเมียนมาก็แย่งแชมป์กลุ่มกัน

ค่อยเล่นตอนแรกมันก็ได้ประตูแรกค่อนข้างช้านะครับ
นาทีสิบหกจากวรุษหวังสมแอล
หลังจากนั้นเรานำอยู่แค่ลูกเดียวครึ่งหลังมายิงเพิ่มอีกแปดประตู
ที่จะลงสนามในช่วงเย็นวันนี้มาลุ้นกันนะครับแล้วโปรแกรมในรอบรองเนี่ย
ก็ถือว่ารายการนี้เนี่ยไทยเราจัดชุดใหญ่จริงๆแล้วฟอร์มในแต่ละเกมนี้
ยิงเยอะมากนะครับสำหรับทีมฟุตซอลไทย เพิ่งเสียประตูเดียวเองนะ
ก็ยิงแต่ละลูกโหหนักอะ สิบสองศูนย์ สิบสองหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดยิง เก้าศูนย์ นะครับ หวังว่าจะผ่านได้ ดู